ว่าเป็นแบบว่าคุณพ่อรุ่นใหญ่เป็นแรปเปอร์ด้วยพ่อก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่นั่นเอง
แหมเป็นคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความรักครอบครัวมากจริงนะ
คือพี่ก๊อฟเนี่ยโพสต์ก่อนหน้านี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
บอกว่าภรรยาเขาป่วยค่ะ
บอกอย่างนี้เลยนานจะยอมป่วยสักทีนึง
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเราเจอพี่ก๊อฟ

บอกว่าเจ้าตัวบอกเนี่ยภรรยาเป็นโรคลำไส้อักเสบนะ
แต่ตอนนี้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วนะคะ
ก็ประจวบเหมาะกับช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอม

ส่วนตัวพี่ก๊อฟเองเนี่ยโอ้โหก็โดนพิษจากโควิดสิบเก้าเล่นงานเหมือนกัน
ก็คือว่าโดนเลื่อนงานไปทั้งเดือนเลยค่ะ

ที่ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวไปในตัวเลยจ้า
เรื่องทำอะไรไม่เป็นเวลาหลายอย่างพักผ่อนด้วยครับ
แล้วก็ทานทานอาหารแล้วก็ขับถ่ายด้วยหลายอย่าง
ก็กังวลเวลานอนโรงพยาบาลเพราะว่างานเขาก็ค่อนข้างเยอะ
แล้วเขามีหน้าที่รับผิดชอบเยอะหลายอย่างเขาก็เป็นห่วงหลายอย่าง

ก็กระทบครับแต่ว่าโชคดีที่เราก็ยังพอมีเก็บอยู่บ้าง
ช่วงตอนนี้เราก็เป็นไม่ได้ใช้จ่ายสุรุยสุรายอะไรมาก
ก็หลักแสนแสนนี่แหละครับประมาณหลักแสน
ก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกแหละก็ไม่ได้ใช้จ่ายสุรุยสุรายอะไร
ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนกับครอบครัวกันไป
แล้วก็ขอให้แม่เบลนะคะหายไวแล้วกันค่ะ